ภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่สี่แยกไฟแดงที่สัตหีบชนบุรีนะครับ
ต้องบอกว่าคนไทยไม่ทิ้งกันจริงนะฮะวินาทีเป็นวินาทีตายของผู้ชายคนหนึ่ง
เดี๋ยวดูภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับเขาขี่รถจักรยานยนต์ไปนะฮะ
ไปถึงสี่แยกไฟแดงเนี่ยเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวไปดูนะฮะเดี๋ยวดูภาพกันเลยนะครับทุกผู้ชมครับ
นี่ฮะตอนที่เขาขี่มาถึงเนี่ยตรงเนี้ยเป็นเป็นจังหวะที่ฝั่งที่ผู้ชายคนนี้มาเนี่ยเป็นไฟเขียวนะ
ค่ะสัญญาณไฟเนี่ยนะฮะดูนะฮะ คืออยู่อยู่เขาจอดรถ แล้วเป็นจุดตรงกลางสี่แยกพอดี ตามลูกศรนะคะ
ใช่ แล้วดูต่อไปว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับเพราะผู้ชายคนนี้เนี่ยคือรถเนี่ยแบบไม่ทันลงอะทิ้งลงไปเลยอะทิ้งตัวเลย
ทิ้งตัวลงไปแล้วก็เหมือนกับชักอะค่ะอยู่กลางถนนแบบนั้นนะคะ เขามีอาการโรคประจำตัวกำเริบนะครับผู้คนที่อยู่แถวนั้นก็มาช่วยกันเห็นไหมฮะมาช่วยกันหลายคนนะครับ คือต้องบอกว่า โชคดีที่แม้จะเป็นจังหวะกลางสี่แยกแต่ว่ารถแต่ละคันเนี่ยยังไม่ได้พุ่งมามากนักนะฮะท่านผู้ชมครับหนึ่งในพลเมืองดีที่เข้ามาช่วยเนี่ย
ตรงนี้นะฮะ เพราะว่าหลายคนที่เข้ามาช่วยก่อนก็พยายามที่จะช่วยกันแต่ก็เอ๊ะจะทำยังไงดีนะฮะสุดท้ายมีทหารนายหนึ่งนะครับจ่าเอกไกรพลพรหมสอนนะครับเป็นทหารเรือสังกัด กรมสนับสนุนหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษทางเรือนะฮะในชุดเครื่องแบบลายพรางเนี่ยฮะ ก็มาช่วยนะฮะเอาจักรยานยนต์เข้าไปข้างทางนะครับแล้วก็ช่วยผู้ป่วยคนนี้นะครับที่ชื่อนายสมชาติวัยห้าสิบสองปีเป็นลูกจ้างของฐาน
คือแดดร้อนด้วยนะจังหวะที่มาถึงตรงสี่แยกเนี่ย อาการที่เกิดจากการผ่าตัดสมองมาเนี่ยอาการกำเริบพอดี
นะฮะเหมือนกับว่าเขาก็ หายใจแบบเร็ว เหนื่อยหอบแล้วก็เหมือนกับจะช็อก
ต้องขอบคุณพลเมืองดีและเจ้าหน้าที่ทุกคนเลยนะคะ